หน้านี้เนี่ยมันมีกระแสข่าวลือกันออกมาบอกว่าดาราคนนึงนะคะ

เรื่องเยอะชนิดที่ว่าขอเปลี่ยนตัวพระเอกนั่นเองค่ะ
คนเขาก็มีอักษรย่อมีคำใบ้คำทายกันมาเยอะเลยนะคะ

ที่ว่าเนี่ยเป็นเกี่ยวกับชื่อเขาใครเข้าเป้าบ้างนะคะ
เขาบอกว่ามีแตงโมน้อยนาแก้วมังกรสวรสหรือว่าทัพทิม
นี่ยกมาทั้งสวนขนาดนี้ดาราชื่อผลไม้หลายคนคงสะดุ้งทั้งวงการ
คนถือร่มก็ต้องมีอาหารการกินก็ต้องระดับพรีเมียม
ห้างเดินทางทั้งทีก็ต้องระดับสายการบินแห่งชาติเท่านั้น
อาการหนักมากจนตอนนี้เขาบอกว่าคนทั้งวงการเนี่ย
เบ้ปากใส่กันหมดแล้วค่ะเหนื่อยจะทำงานด้วย
ล่าสุดเจอหนึ่งสาวต้องสงสัยเป็นในส่วนหนึ่งที่เขาใบ้กันมานะฮะ
น้องทัพทิมอัญญารินเพราะว่าชื่อน้องเนี่ยก็เป็นผลไม้เหมือนกัน
ผลไม้ที่มีเม็ดเยอะช่วงนี้เจอข่าวบ่อยนะว่าเป็นสาวช่างเลือก
ประเด็นนี้เนี่ยจะใช่เธออีกหรือเปล่าไปชี้แจงหน่อยค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องถือร่มเนี่ยทัพทิมเป็นคนที่ระวังเรื่องนี้น้อยที่สุดเลยนะ
พี่ในกองก็จะแบบเท่าที่มาเข้าร่มเร็วอย่าตากแดดอะไรอย่างนี้ค่ะ
สายการบินเนี่ยทัพทิมจะดูในเรื่องของเวลามากกว่าค่ะ
ไม่ได้ดูว่าจะต้องเป็นสายการบินอะไร

ก็ด้วยคำใบ้หรืออะไรต่างที่ออกมา

แล้วก็เชื่อว่าหลายคนที่แบบรู้จักทัพทิม

น้องทัพทิมเขาชี้แจงกันไปแล้วนะคะในส่วนของน้อง

ใบ้กันอีกนิดนึงค่ะจะได้ไม่หลงทาง
วงในของวงในเขาว่ากันมาอีกที

คำว่าเม็ดเยอะเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ไม่มีเม็ดก็ได้นะ
เพราะว่าคำว่าเม็ดเนี่ยเขาว่าเป็นสับแสงเฉพาะสาวสองในกองถ่าย
ที่แปลว่ามันเยอะเรื่องแยะเม็ดที่ไม่ได้แปลว่าเม็ดนะคะคุณผู้ชมเข้าใจไหมคะ

ไม่งั้นดิฉันจะเดาไปอีกแบบหนักมากเลยนะ
ส้มเอยละมุดเอยมันก็มีเม็ดเหมือนกันนะเนาะแต่จะมี
หรือจะเข้าสารข้าวสารก็เป็นเม็ดนะ
ผลไม้ก็พอแค่นี้ก็เดาไม่ถูกแล้ว